ธานีกันบ้างนะครับโจรขโมยล้อแม็กซ์อารวาสอย่างต่อเนื่องเลย
คราวนี้รถคันหนึ่งโดนขโมยล้อแม็กซ์ไปทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
แล้วก็ทุบกระจกรถในการเข้าไปบรื้อทรัพย์สิน
ทำให้เจ้าของรถมาเห็นรถของเธอเองโอ้โหแทบช็อกเลยครับ
พูดอะไรไม่ถูกเลยนะฮะ นางสาวนัทธิรานุ่ยโหน่งนะครับ
แล้วก็นางสาวพนารัฐตรีสังเจ้าของรถเก๋งยี่ห้อมิซูบิชิมีราช
พาผู้สิทธิ์ของเราไปดูสภาพรถที่ถูกหัวขโมย
ขโมยล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อพร้อมกับยางโหทุกล้อเลยนะฮะ
ฝากระโปรงด้านหน้าก็ถูกเปิดทิ้งไว้แบตเตอรี่เนี่ยถูกขโมยไป
รวมทั้งกระจกด้านข้างคนขับโดนคนร้ายทุบแตก
ทรัพย์สินภายในรถถูกรื้อค้นเศษเงินที่เก็บไว้ในรถก็ไม่มีเหลือเลยนะครับ
นางสาวนัทธิราเจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าเธอจอดรถคันนี้ไว้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณลานจอดรถหลังที่พัก
คอนโดเล็กไซต์นวรรณครซอย๑ทับหกถนนผนโยธินตำบลคลอง๑
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีเธอบอกว่าเธอไม่ค่อยได้ใช้รถคันนี้
แต่ก็จะคอยแวะเวียนมาตรวจสอบรถอยู่เรื่อยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนห้าโมงเย็น
เพื่อนก็ยังแวะมาดูรถก็พบว่ารถก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยดีนะครับ
จนกระทั่งช่วงกลางวันของเมื่อวานี้ เพื่อนมาบอกว่าในเพจ
นิคมนวรรณครรับสมัครงานที่ไหนบอกด้วยเนี่ยเขามีการแจ้งมาจากพลเมืองดี
ว่าตามหาเจ้าของรถคันนี้หน่อยแล้วก็ถ่ายภาพสภาพรถคันนี้
ล้อสี่ล้อถูกถอดออกไปฝากระโปรงหน้าเปิดทิ้งไว้
กระจกฝั่งคนขับถูกทุบทีนี้แหละครับก็มีการแชร์กันออกไป
จนกระทั่งรู้ว่าเป็นรถของนางสาวนัทธริยานะครับ
ฟังเสียงเจ้าของรถเขาหน่อยฮะ
ใช่เพื่อนเขาจอดตรงนี้เลย อ๋อแสดงว่ามาเมื่อคืนนี้สิ
กว่าจะได้มาถึงขนาดนี้กว่าจะ ผ่อนรถไหนจะผ่อน
รถไหนจะอะไรแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ จุก พูดไม่ออกค่ะ เนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ

กับใครนะครับหลังจากเกิดเรื่องก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ